ได้เวลาของสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้เรามีภาพของขบวนแห่ขันหมากที่ยิ่งใหญ่อลังการมานำเสนอครับ
ที่อำเภอลำทับจังหวัดกระบีมีขบวนขันหมากที่แสนจะยิ่งใหญ่อลังการ
จะไม่ให้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไรเมื่อเจ้าบ่าวจัดเต็ม
เทลเลอร์รถบรรทุกรถกระบะหลายสิบคัน
วิ่งตามกันมาเป็นขบวนยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
สอบถามได้ความว่าเจ้าบ่าวคือนายธราพงศ์ศรีสุขเจ้าของกิจการรถบรรทุก
เมื่อความรักสุขงอมจึงขนญาติญาติพร้อมสินสอดเงินสดสองล้านบาท
ทองรูปภัณฑ์เพชรนินจินดาอีกเยอะแยะ
มาสู่ขอเจ้าสาวคือนางสาวพิชยาบุญเมืองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
อันนี้ลองคิดกันเล่นๆนะครับ
ถ้าเจ้าบ่าวเป็นเจ้าของรถไฟฟ้าหรือเรือเดินสมุทร
เขาจะแห่ขันหมากมายังไง

คุณลุงลอดเพชรหินอายุหกสิบหกปี
ราศดรบ้านทุ่งนาอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ได้จัดเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุ
และรดน้ำดำหัวพ่อแก่แม่เท่าในชุมชน
จากนั้นลุงรอดได้มอบของขวัญเป็นไม้เท้า
ที่ลุงได้รังสรรค์ขึ้นมาอย่างปรานีตสวยงาม
จากไม้ตะเคียนทองให้กับบรรดาผู้สูงอายุ

ลุงลอดเล่าว่าตัวเองประกอบอาชีพแปรรูปไม้มากว่า สี่สิบ ปี
ทุกวันนี้พอมีกินมีใช้
จึงอยากส่งต่อความรักผ่านโครงการคนใกล้ล้มเราช่วยค้ำ